ยายชื่อนางเฮียงนามสกุลวชิมาเพศอายุหกสิบสองปีอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตอนนี้ยายอาศัยอยู่สามคนมียายตาอืดแฟนคนที่สามหลานน้องแป้งค่ะอายุสิบเอ็ดปี
ลูกสาวยายชื่อน้องเปียเขาก็เอามาให้ยายเลี้ยงตั้งแต่สองเดือนกว่ายายก็เลี้ยงเขามาจน ทุกวันนี้
พออยู่มาเขาก็แต่งงานกับพ่อน้องแป้งพอลูกอายุเจ็ดปีค่ะ

ลูกสาวทำงานส่งเงินมาให้ยาย
เดือนละ สามพัน บาททุกเดือนค่ะ

เพื่อนของน้องเปียเขาโทรมาถามยายว่า
ยายเห็นน้องเปียกลับบ้านไหม ไม่

แล้วพออีกประมาณ สามสี่ วัน
ยายก็โทรไปถามเขาว่า

พอประมาณสามวันเขาก็โทรมาบอกยายว่า
หนูไปดูที่ห้องให้แล้ว

กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลย

ยายก็เลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
พอหนึ่งร้อยวันเรื่องไม่คืบหน้า
แม่ก็เลยไปหามูลนิธิกระจกเงา
แล้วมูลนิธิกระจกเงาก็แนะนำให้แม่
ไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรม
แล้วเขาก็นี่เรื่องยายไว้
ตอนนี้ลูกก็หายไปสามปีห้าเดือนแล้ว
แม่อยากบอกลูกว่า

ไม่ใช่ว่าเสียใจเฉพาะลูกหาย
ที่ลูกกู้เรียนเงินกยศ.
ตอนนี้ลูกไม่ได้ส่งสามปี
เขามีหนังสือมาให้แม่ค้ำประกัน

เขาบอกว่าถ้าแม่ไม่ชำระเขาก็

ถ้าหากลูกไม่อยู่แล้ว
หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

แน่นอนนางเล็ดขาย
เมื่อก่อนยายทำขนมนางเล็ดขาย

ลุกมาแช่ข้าวสาร
เสด็จน้ำประมาณ สามสี่ ชั่วโมง

นึ่งเสร็จก็ต้องเอามาทำเป็นแผ่น

พอตากเสร็จเราเอามาทอด
แล้วก็ต้องทำน้ำเชื่อมอีก

พอยายเหนื่อยยายปวดยายก็ทำไม่ได้
ที่ยายไปหาหมอหมอก็บอกว่า
ยายเป็นกระดูกพลุนคลั่นระยะร้ายนะ
เขาบอกว่าทานยาไม่ได้แล้ว

ตอนนี้ยายฉีดสามเข็มแล้ว
ยายก็หยุดทำขนมคือยายไม่ไหว
มันจะต้องยกตากต้องนั่งทำ
เป็นโรคนี้นั่งนานก็ไม่ได้ปวด
เรื่องความตายยายไม่กลัว
แต่เป็นห่วงคือห่วงหลาน
ถ้าไม่มียายแล้วไม่รู้หลานจะเป็นยังไง

ทานยามาสี่กว่าปีแล้ว
ระบบประสาทก็มันไม่ค่อยดี
หมอก็บอกว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ได้นะเกี่ยวกับสมอง
ถ้าหลานขาดยายไป
อนาคตเขาจะเป็นยังไงยายคิด

ยายหนูเป็นกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ

ถ้าหนูโตไปหนูจะดูแลยายเองค่ะ

ตอนนี้ก็มีแต่บ้านอยู่
หนี้ของลูกก็อยู่แสนห้า

นี่ก็คือครอบครัวที่คุณสุนะครับ
วันนี้จะมาช่วยเหลือ

ด้วยการเป็นนักสู้ชีวิตแทนให้นะครับ
ตอนนี้ก็มาพร้อมกันทั้งครอบครัวใหญ่เลยนะครับ

ก็วันนี้มีคุณยายเฮียงมานะครับ
แล้วก็มีคุณลุงคุณลุงอืดนะครับ
แฟนแล้วก็มีคุณเดือนนะครับ
ซึ่งเป็นพี่สาวของน้องเปียที่หายไป

วันนี้อาการก็ทานยาตั้งแต่ทานข้าวเสร็จค่ะ

บ้างบางทีก็ค่อยทุเลาลงค่ะ

ไม่เคยลืมเลยค่ะ

ช่วงเวลาที่มีเทศกาล
งานเทศกาลเขาเคยกลับบ้านทุกปี

เผื่อจะโชคดีว่าสักวันหนึ่ง

ใช่ค่ะ ครับ

ในทุกวันในทุกเทศกาล

ที่มีคนอื่นกลับไปจากทำงานจากกรุงเทพ
พี่สู่ฟังเรื่องราวของคุณยายแล้วพี่สู่รู้สึกยังไงบ้าง?
สงสารมากเลยอะแบบ

พี่สุค่ะอยากจะบอกอะไรกับคุณยายเฮียงบ้าง
เชิญพี่สุพูดกับคุณยายได้เลยค่ะ

หนูจะทำให้เต็มที่นะวันนี้นะ
หนูจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็หนูอยากให้กำลังใจยายนะคะ
คือจริงคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยนะคะ
อยากให้ยายทำใจบ้างถึงแม้มันจะยาก
เพื่อสุขภาพของยายเองนั่นแหละ
แล้วหนูก็ขอให้เขายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ขอให้เขากลับมาหายายกับตา
แล้วก็ลูกสาวที่น่ารักของเขานะวันนี้หนูจะสู้ให้ยายเต็มที่นะคะ
เป็นคำมั่นสัญญานะครับของคุณสุเพราะว่าวันนี้คุณสุเนี่ยจะมาทำหน้าที่
เป็นผู้แข่งขันแทนครอบครัวของคุณยายเฮียงนี้
เพื่อที่จะให้ได้เงินทุนที่ต้องการจากรายการของเราไปให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะแข่งขันนะครับผมก็จะต้องขอถามครอบครัวของคุณยายเฮียงก่อน
คุณยายเฮียงครับมารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

แสนบาทนี้ก็ร้องทั้งหมดเจ็ดเพลง
เงินสองแสนที่คุณยายเฮียงตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้จะเอาไปทำอะไรบ้างจ๊ะถ้าสมมติว่าได้จริง
คุณยายสมมุติว่าได้จะเอาไปชำระหนี้กยศของลูกก่อนค่ะ ครับ
ก็คือปกติลูกสาวน้องเปียที่หายไปเนี่ยคือจะส่งทุกเดือนอยู่แล้ว
ทีนี้ก็คือพอหายไปเนี่ยสามปีห้าเดือนกว่านี้ก็คือไม่ได้ส่งเลย

จะต้องเอาก้อนนี้ไปให้ ทางกรยศ.

ก็สำคัญทีเดียวสำหรับเงินก้อนนี้
คุณแม่วันนี้เต็มที่นะคะ

ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณป่าค่ะ

มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

คุณแม่ฟังอินโทรไปแล้วทำไมถึงมีน้ำตานี่เพลงเร็วนะ

ว่าขอให้ได้เพลงที่เราได้เนื้อขอให้คือเปอร์เซ็นต์พลาดมัน
ให้มันน้อยที่สุดเพราะเราอยากช่วยเขาจริง
แรงอธิษฐาน ออกมาจากบ้าน แล้วเพลงนี้ล่ะคะ อธิษฐานจิตจริงค่ะ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงแรกมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณสู่ครับตัวช่วยของเราในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มา

เอาละครับถ้าพร้อมมาเลยครับเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
สู้ค่ะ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

เฮียงเพราะไหมคะ เคยเห็นแต่ในทีวีฟังแต่ในวิทยุเนาะวันนี้ได้มานั่งฟังใกล้ๆเลยชื่นใจไหมคุณยาย เพราะค่ะ
ชื่นใจค่ะ เดี๋ยวถ้าร้องได้ครบหมดทุกคำนะคะ ยายได้เลยหมื่นแรก นะงั้นมาฟังคำเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ค่ะ นะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณสุนารีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่๑มูลค่า๑๐๐๐๐บาทคุณสุนารีร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ประเดิมค่ะตัวแทนของบ้านยายเฮียงค่ะ คุณแม่สุนารีนะคะ ร้องได้แบบนี้ยายเฮียงรับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น

เพลงแรกได้แล้วนะคุณยายต้องการเจ็ดเพลงเจ็ดเพลงได้สองแสน

คุณยายมีอะไรอยากจะบอกกับพี่สุนารีไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ได้หกเพลงนะคะ
ขออีกหกขออีก ขออีกหกเพลงให้ได้หนูจะพยายามหนูจะทำดีที่สุดค่ะยายจ๋า
เอาละครับวันนี้คุณสุนารีมาเปิดประเดิมโชว์กันก่อนหนึ่งเพลง
อยากให้อยู่กับเราอีกหลายวัน
หลายวันก็ยิ่งได้หลายแสน

แต่วันนี้เวลาเราหมดแล้วต้องให้คุณพี่สู่นะคะไปซ้อมแล้วก็ไปทบทวนเพลงมา
เผื่อจะได้แบบเกินเจ็ดเพลงเป็นแปดเพลงเก้าเพลง
ได้สิบเพลงได้ให้คุณยายล้านหนึ่งเลยคุณแม่
ก็ต้องมาติดตามนะครับมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้กับผู้แข่งขันของเรานะครับ
ครอบครัวคุณยายเฮียงแล้วก็นักบุญของเรานะครับ
คุณสุนารีราชศรีมากันใหม่ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ตอนร้องได้ให้บุญทางไทยรัฐทีวีนะครับช่อง๓๒แห่งนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับทั้งสองวัน
จบจากรายการของเราค่ะมีอีกหนึ่งรายการค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตาม
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะรายการนี้ชีวิตของทุกคนก็เข้มข้นสุดๆค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เวลาแม่มาเจอหนูแม่จะทำยังไงลูก กอดค่ะ กอด แล้วพูดอะไรแม่จะพูดอะไรบ้างลูก แม่หนูจะพูดว่าคิดถึงค่ะ ถ้าแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรแม่บ้าง
ถ้าแม่ดูอยู่หนูอยากบอกแม่ว่า หนูขอให้แม่กลับมา อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน

เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรคุณรับ
เซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละ
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า